สำหรับเรื่องที่รองผู้ราชการจังหวัดตรังประกาศว่าจะยื่นดีกาเพื่อขอความเป็นธรรมนะครับ
หลังจากที่ไม่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ราชการจังหวัดทั้งที่ตัวเองมีอาวุโสในลำดับหนึ่งนั้น
ทำให้วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ว่า
การพิจารณาแต่งตั้งผู้ราชการจังหวัดครั้งล่าสุดเป็นไปด้วยความเหมาะสมแล้วครับ
ไว้นะครับเป็นเป็นหนังสือสั่งการของกพตามกฎกพนะครับว่าจะมีคณะกรรมการพิจารณาทั้งสองคณะ ในครั้งนี้เนี่ยมีตำแหน่งว่างอยู่ยี่สิบกว่าที่เนี่ยก็จะมีอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยยี่สิบกว่าคนเนี่ยที่ไม่ได้ ไม่ว่ายังไงก็จะต้องไม่ได้เพราะมีตำแหน่งอยู่แค่นั้น
นะครับใครอาวุโสมากก็ได้ส่วนนั้นไปนะครับผมทราบมาว่า
ท่านที่ท่านรองเนี่ยก็ในรอบแรกเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในกลุ่ม สี่สิบแปด จาก แปดสิบ กว่าคนเนี่ยมาอยู่ สี่สิบแปด
แต่พอรอบที่สองเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าจะต้องมีคนไม่ได้ครึ่งหนึ่ง
ก็อยู่ที่ไม่ได้ในเรื่องรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคณะกรรมการ
ดำเนินการมีคะแนนมีอะไรหมดทุกอย่าง
ขณะที่นายสายันอินทรภักดิ์รองผู้ราชการจังหวัดตรังระบุนะครับว่าในวันพรุ่งนี้จะเข้าไปกราบสักการะพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ